นครศรีธรรมราชนะครับมีเหตุการณ์ที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกัน
แย่งลูกกันแล้วน้องชายของภรรยาเข้าไปช่วยห้าม
แต่ฝ่ายสามีเนี่ยทำปืนลั่นแล้วก็ไปโดนน้องชายภรรยา

ตำรวจก็เตรียมขอสารเพื่อออกหมายจับแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักพื้นที่หมู่เก้าตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะเย็นเมื่อวาน
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณห้องโถงในบ้านไปพบปลอกกระสุนปืน เก้า มม ตกอยู่จำนวนหนึ่ง
ขณะที่ประตูทางเข้าห้องครัวมีคราบเลือดแล้วก็กองเลือดกระจายอยู่ทั่วบ้าน
ส่วนคนเจ็บก็คือนายจักริดวรพัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี ญาติก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงเบื้องต้นอาการยังคงสาหัสอยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายเกียรติศักดิ์ชัยสุวรรณอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นพี่เขยครับ เป็นพี่เขยของคนเจ็บ
เป็นพนักงานบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าในอำเภอทุ่งสงศ์นะครับซึ่งหลังก่อเหตุขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวทะเบียน สามสองเก้า จังหวัดตรัง
หลบหนีไปทางถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงสายเก่ามุ่งหน้าเข้าไปที่อำเภอทุ่งสงศ์
ตำรวจก็วิทยุให้ช่วยการสกัดจับแต่ว่ายังไม่พบตัวนะครับ จากการสอบส
ธมนวันวรพัฒน์นะฮะซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุอายุ ยี่สิบแปด ปี บอกว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยเธอกับสามีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตรังซึ่งเป็นบ้านของสามีนะฮะนะครับทะเลาะกัน
กลับมาพร้อมกับแม่โดยที่ไม่พาลูกชายกลับมาด้วยครับ ต่อมาวันรุ่งขึ้นเธอไปทำงานตามปกติ โดยทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกันกับสามีนะครับแล้วสามีพาลูกชายมาฝากเลี้ยง กระทั่งช่วงเย็นสามีขับรถเก๋งมาที่บ้านเพื่อจะพาลูกชายกลับไปที่ตรัง นะฮะแต่เธอไม่ยอมให้จะให้ลูกอยู่ด้วยที่นครศรีธรรมราชก็เลยมีปากเสียงกันค่อนข้างจะแรง นะจนน้อง
ชายนายจักริดเนี่ยเข้าไปเจอก็เลยไปห้ามห้ามปราม นะฮะแต่ก็ยิ่งทำให้สามีไม่พอใจหนักขึ้นถึงขั้นกับชกต่อยกันนะฮะพี่เขยกับน้องนะครับนะฮะก่อนที่ญาติญาติจะเข้าไปห้ามแล้วก็แยกจากกันนะครับหลังจากนั้นสามีชักปืนขึ้นมายิงใส่ นายจักริดซึ่งเป็นน้องเมียเนี่ยบาดเจ็บก่อนจะขับรถหลบหนีไปตอนนี้ก็เตรียมขอ ศาลนะออกหมายจับนะฮะซึ่งตอนนี้
นายกิติศักดิ์ยังคงหลบหนีอยู่จะถูกออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่านะครับนะเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสองสามีภรรยาแต่ว่าแบบ คนไปห้ามก็โดนยิงลูกหลงไปด้วยนะครับ